ให้ดูคลิปนี้เป็นคลิปหวิดเกือบอุบัติเหตุ
เป็นคลิปที่หาดูยากหวิดไปว่าเกือบใช่ไหม

คนโพสต์บอกว่าบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน

เราไม่ชนเขาเขาก็จะมาชนเราแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย โอ้ยทำไมอะหักในเหรอ โอ้ยโอ้ย

หลับในเหรอ

ลุ้นทั้งรถคันที่มีกล้องลุ้นทั้งรถคันนี้อีก

คือรถบรรทุกคันนั้นเนี่ยที่บรรทุกของมาเต็มคันเนี่ยสวนเลนนะก๊อฟ

ขับสวนเลนมาเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาขับมาเลนถูกนะฮะ
แล้วเนี่ยเห็นไหมคะบรรทุกมาเต็มคันแบบนั้นเนี่ยตัวเองก็เกือบเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน
เอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนกายกรรมเตียงยางใช่ไหม
คราวนี้เป็นกายกรรมเอียงยางและสุดท้ายไม่ล้มนะคะ

นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำมาโพสต์นะคะ
พร้อมกับข้อความลักษณะก็คือ

บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้นะคะ

หากเราไม่ชนเขาเขาก็มาชนเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะคะครับ
คนโพสต์บอกว่าทุกครั้งนี่ตรงนี้สำคัญ
ทุกครั้งเมื่อขับรถสติสำคัญที่สุด
ง่วงก็จอด พักงีบไม่ควรฝืนขับแบบนี้
มันไม่ปลอดภัยเพราะเจ้าของคลิปคาดว่า
รถบรรทุกคันนั้นเนี่ยก็คือน่าจะหลับในหรือเปล่านะคะ อืม
โชคดีครั้งนี้ปลอดภัยนะฮะ
เขาเองถ้าไม่มีสติอาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้
ส่วนรถกระบะเองก็โชคดีนะคะที่ประคองรถตัวเองไว้ได้นะคะ
แต่ว่าคนขับรถกระบะบรรทุกคันนั้นก็น่าจะลงมาขอโทษเขาซะหน่อยนะฮะ
เออไปเลย ไปเลยนะคงตกใจเหมือนกันแหละนะ

นั่นสิทำไมอะทำไมถึงผิดเลนได้อะใช่ไหมคะ